คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีโหดเหี้ยม
ที่เราเล่ากันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
กรณีกลุ่มคนร้ายที่เป็นวัยรุ่นนะคะในพื้นที่พัทธลุง
ได้นำตัวแฟนสองคนผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
ไปก่อเหตุที่รุนแรงมากกลางป่า
โดยข่มขืนผู้หญิงต่อหน้าแฟนผู้ชาย
แล้วก็ฆ่าผู้ชายเนี่ยผลักลงหลุมฝังกลบกลางป่าเลย
หลังจากนั้นนำตัวผู้หญิงไปข่มขืนต่ออีกสองวัน
แล้วก็นำไปทำร้ายแทงแล้วก็นำของแข็งเนี่ย
ทุบเข้าไปที่ลำตัวแล้วก็โยนลงเหว

มีความคืบหน้าเรื่องนี้คือวัยรุ่นที่ก่อเหตุ
สี่คนถูกจับกุมหมดแล้วนะคะ
สองคนเนี่ยถูกตำรวจจับอีกสองคนเข้ามอบตัว
ซึ่งเรื่องนี้ในพื้นที่สพศรีนครินทร์จังหวัดพัทธลุง
พันธุ์ตำรวจเอกวิชัยวิทยานรพล
ผู้กำกับการสพศรีนครินทร์
นำตัวเยาวชนชายสองคนอายุ สิบเก้า กับ สิบเจ็ด ปี

หลังเดินทางไปรับตัวมาจากสภ.หลังสวนจังหวัดชุมพร

เนื่องจากทนแรงกดดันจากทางเจ้าหน้าที่ไม่ไหว
เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดให้การรับสารภาพ
ว่าร่วมกันลงมือฆ่าเยาวชนชายอายุ สิบแปด ปี
และข่มขืนพร้อมทำร้ายหวังฆ่าแฟนสาวจริง

ข่มขืนผู้หญิงต่อหน้าแฟน
โดยกระทำหลังจากที่ก่อเหตุฆ่าฝ่ายชายแล้ว
หนึ่งในผู้ต้องหาบอกว่ามีความ บาดหมางกับผู้ตายมาก่อน ค่ะ Along uh,
เพราะว่าโกรธแค้นที่ชอบพูดจาหยามพูดจาท้าทาย
โดยเดิมทั้งหมดเนี่ยรวมทั้งผู้ตายเป็นเพื่อนกัน
คนก่อเหตุกับผู้ตายเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ
กินนอนอยู่ด้วยกันแต่มาผิดใจกันเรื่องที่ผู้ตาย
ไปทิ้งญาติผู้น้องของผู้ต้องหา
ที่ไปคบหากับหญิงสาววัยสิบเก้าปีที่ถูกข่มขืนเนี่ย
คือทิ้งญาติของเขาไปคบกับแฟนผู้หญิงที่ถูกข่มขืนคนนี้
เขาก็เลยโกรธแค้นแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ที่ถูกข่มขืน
เคยเป็นแฟนของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุมาก่อนด้วย
ก็เลยเคืองใจ กันหนักเข้าไปอีกอืม
ไปฟังเสียงผู้ต้องหาที่ให้การกับตำรวจนะคะ ทำไมคิวได้ยิงอะโกรธแค้นอะไร จริงเลย เออนั่นแหละบอกเขาสาเหตุมันเมื่อกี้ก็บอกเขา ก็ ก็นั่นแหละก็เรื่องเดี๋ยวด่าเมย์ถึงเดี๋ยวท้ายผมกัน

ตำรวจก็บอกถึงความคืบหน้าในคดีนี้เพิ่มเติมนะคะ
ว่าคดีนี้จะมีการเรียกผู้ร่วมขบวนการอีกสามคน

ถ้าหากขยายผลไปถึงใครก็จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดทันที
ในส่วนของผู้ต้องหาทั้งสี่คนที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้
วันนี้จะได้นำตัวสองคนทำการฝากค้างต่อสาร

จะเร่งการสอบสวนพฤติกรรมโดยละเอียดอีกครั้ง
และจะมีการแถลงข่าวการจับแก๊งผู้ต้องหา
ที่ตำรวจภูทรภาคเก้าจังหวัดสงขลาในวันนี้

ซึ่งล่าสุดทางตำรวจสภศรีนครินทร์
ได้ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุง
เข้าตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
บริเวณกระท่อมที่เกิดเหตุ
และที่บ้านของหนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหาที่เป็นเจ้าของอาวุธ
เพื่อเก็บพยานวัตถุพยานแวดล้อม
ไปประกอบสำนวนคดีต่อไป
พันตำรวจเอกชัยโรธโพปฐมผู้กำกับการสภ.นายงจังหวัดตรัง
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่หญิงสาวถูกนำตัวไปทิ้งลงเหว
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่รับแจ้งให้ไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
พูดถึงด้านคดีแบบนี้นะคะว่า
เดียวกันเพื่อง่ายในการปฏิบัติหน้าที่ก็แล้วแต่ผู้บังคับบัญชาจะสั่งการลงมา พันตำรวจเอกชัยโรจน์ยังบอกด้วยนะคะว่าหญิงสาวที่ถูกข่มขืนยังได้บอกเจ้าหน้าที่ว่ากำลังตั้งครรภ์ได้สามเดือนแล้ว
ประเด็นนี้แหละค่ะการกระทำของแก๊งวัยรุ่นแก๊งนี้
จึงยิ่งสะเทือนใจสังคมทั่วไปมากขึ้นไปกว่าเดิมนะคะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าตำรวจได้แจ้งข้อหาหนัก
ผู้ต้องหาวัยรุ่นกลุ่มนี้นะคะ
ข้อหาก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
ร่วมกันมีปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต

และปิดบังซ่อนเร้นศพ
แต่ที่น่าตกใจเมื่อวานนี้เนี่ย
คือหญิงสาวที่รอดชีวิตอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง

คือตัวหญิงสาวที่เขารอดเขาก็ยังหวาดภาวะอยู่
ครอบครัวก็ยังกลัวอยู่กลัวว่าจะมีกลุ่มคนร้ายมา
ฆ่าปิดปากหรือไม่อย่างไรคือประเด็นนี้คือเขากลัว
เขาก็เลยไม่ให้ใครเยี่ยมเลยนะคะในอำเภอที่เราสัมภาษณ์เมื่อวาน

ทางญาติก็บอกขอก่อนยังไม่ให้เยี่ยมแล้วก็ขอย้ายด้วย
เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีกลุ่มวัยรุ่นห้าคน
เป็นคนแปลกหน้าไปที่โรงพยาบาลค่ะ
แล้วก็ไปตามหาเหยื่อผู้หญิงคนนี้ที่รอดชีวิตเนี่ยเหมือนกับไปเดินตามหา
เขาก็เลยกลัวว่าวัยรุ่นห้าคนที่เข้าไปในโรงพยาบาล
เป็นกลุ่มเดียวกับวัยรุ่นที่ก่อเหตุหรือเปล่า
ทางครอบครัวของเหยื่อผู้หญิงก็เลยขอย้ายได้ไหม
อยู่ในห้องที่ปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ห้ามเยี่ยมขอก่อนตอนนี้งดเยี่ยมก่อน
คือเมื่อวานจริงแล้วมีรายงานบอกว่าทางตำรวจเอง
มีการส่งเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
เพราะว่ากลัวเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้น
ก็มีจริงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรเพราะว่าหาไม่เจอ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ไปถึงโรงพยาบาลเลยนะคะ
ทีนี้มาดูกระแสในโลกโซเชียลกันบ้าง
เรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนโซเชียลไม่เคยนิ่งเฉยอยู่แล้วนะคะ ค่ะ
คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็เป็นตัวตั้งตัวตีน
ในการที่จะโพสต์เฟซบุ๊กในการที่จะเรียกว่าระดมความคิดนะคะ
แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กับคดีที่เกิดขึ้นครั้งนี้
โดยประเด็นหลักที่พูดถึงก็คือว่า

เยาวชนฆ่าคนอย่างโหดเยี่ยม เราจะลดโทษให้จริงๆหรือ
ดิฉันเนี่ยตามไอจีพี่บุ๋มบรรนัดดาอยู่นะเห็นอยู่
เขาออกมารณรงค์ในเรื่องนี้
ค่ะ ซึ่งคุณบุ๋มเขาก็โพสต์เอาไว้นะคะบอกว่า
คดีวัยรุ่นก่อเหตุฆ่าอย่างโหดเยี่ยมอายุ สิบเจ็ด และ สิบเก้า

เป็นเยาวชนลดได้อีกตามดุลยพินิจของศาล
เข้าสถานพินิษฐ์ไม่กี่ปีก็กลับออกมา
ถึงเวลาแล้วหรือยังที่เราจะถามตัวเองว่า
เราต้องการอนาคตของชาติแบบไหนนะคะ
ก็เป็นคำถามที่คุณบุ๋มตั้งปลายเปิดเอาไว้
เพื่อให้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นวิภาควิจารณ์ว่า
สุดท้ายแล้วควรจะต้องมีบทลงโทษอย่างไร

หลังจากนั้นไม่นานค่ะคุณบุ๋มก็โพสต์ภาพ
พร้อมข้อความอีกครั้งโดยระบุบอกว่า

เป็นภาพของผู้ต้องหาทั้งสี่คน
และบนภาพก็เขียนเอาไว้นะคะว่า
อย่าว่าแต่เป็นเยาวชนแค่คำว่าคนยังไม่คู่ควร
ซึ่งอันนี้ก็คือโพสต์ไว้ก่อนที่ทางตำรวจจะสามารถควบคุมตัวได้ทั้งหมด สี่ คนนะคะ ค่ะ

ชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก

ให้เหตุผลบอกว่ารับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้

คนก็แชร์ภาพต่อกันไปแล้วกว่า ห้าพัน ครั้ง
กดไลค์หรือว่ากดถูกใจกว่าหนึ่งหมื่นครั้ง
ประเด็นเรื่องเยาวชนก่อเหตุที่เรียกว่ารุนแรงแล้วก็โหดเหี้ยมแบบนี้
มีกระแสความคิดเห็นในโลกโซเชียลหลายครั้งหลายครา
ส่วนใหญ่ก็มักจะพูดไปในทิศทางเดียวกันว่า

บางคนมองว่าถ้ากระทำการได้แบบนี้
ควรใช้กฎหมายลักษณะของบุคคลธรรมดา